คุณผู้ชมรู้จักโซดาไฟกันใช่ไหมคะปกติซื้อมาทำอะไรกันบ้าง

ใช่ไหมเทไปมันก็จะฟู้หน่อยแล้วมันก็จะทำให้ท่อเนี่ยมันแบบโอ้ไหลได้ดีขึ้น
อุทาหรณ์เลยค่ะสำหรับใครที่จะใช้โซดาไฟในการล้างท่อนะคะ
เนี่ยค่ะผู้หญิงคนนี้ดูแขนเขาสิ
เธอตั้งใจซื้อโซดาไฟมาล้างท่อนี่แหละ แต่เผอิญมันพลาด หกใส่ตัวพี่อุ๋ย
คือนี่เป็นเป็นแผลเป็นที่มันนูนขึ้นมาใช่ไหม คีลอยด์ค่ะ
ซึ่งมันเหมือนร่องรอยของน้ำที่ไหลผ่านร่างกายเลยนะ
ใช่เพราะมันพองแล้วมันไหม้อะ
พี่อุ๋ยรู้ไหมว่าเขานอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลสองเดือน

หมดค่ารักษาไปเนี่ยเกือบสองล้านนะคะ โอ้โห
นี่ค่ะคุณฟ้านะคะนี่คือรอยแผลคลีลอยทั่วตัวเลยค่ะ
คือมันมีทั้งที่แก้มด้านขวาที่มือที่ขาสองข้างแล้วก็ที่เท้า

เล่าให้เราฟังนะคะว่ายี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตอนสองทุ่ม
เธอซื้อโซดาไฟชนิดน้ำมาหกสิบห้าบาท
ตั้งใจจะเอามาล้างท่อน้ำตรงซิงค์ล้างจานในบ้านพัก
อยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
คือท่อมันอุดตันจนไม่ไหวแล้วน้ำมันเอ่อเลยจะล้างซะหน่อยครับ
จังหวะเปิดฝาขวดเธอไม่ทันระวัง
ขวดหลุดมือ มันก็ตกกระแทกพื้นแล้วน้ำมันก็กระฉอกกระเด็นออกมาค่ะ
พุ่งเข้าหน้าเธอแล้วก็ไหลย้อยไปตามร่างกาย
อย่างที่เห็นตามรอยแผลเลยค่ะ
รีบวิ่งไปห้องน้ำเอาน้ำมาล้างตัวแต่อาการไม่ดีขึ้น
ก็เลยตั้งสติแล้วไปโรงพยาบาลทันทีเพราะว่าอาการเนี่ยปวดแสบปวดร้อนมาก
นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์

วันเต็มค่ารักษาพยาบาล ล้านแปดนะคะหนึ่งล้านแปดแสนบาท
โชคดีเธอมีประกันไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนรักษาตัวเองเลย
เราเปิดขวดแล้วมันหลุดมือแล้วมันก็กระแทกพื้น
และปริมาณของคือฤทธิ์เขาแรง ปริมาณมันหกแค่นี้เอง
มันกระเด็นมันก็กัดก่อนไปทั่วร่างกายเลย
ลึกร้าวลึกถึงผิวชั้นหนังอย่างหมอบอกไหมคะ
เป็นแผลไฟไหม้ระดับสามหรือสี่ไม่แน่ใจแต่ลึกอะค่ะลึกลึกสุดเลยค่ะ
คืออาการเธอบอกว่าตอนนี้ยังต้องรักษาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ต้องโอ้โหจัดชุดพิเศษกดรอยบาดแผลแบบนี้กดทับบาดแผลไม่ให้นูน
ไม่ให้มันเป็นคีย์ลอยมากไปกว่านี้ด้วย
บอกสภาพจิตใจเธอย่ำแย่เลยค่ะจนถึงขั้นต้องไปพบจิตแพทย์ด้วยเยียวยาจิตใจ
ตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วนะคะแล้วก็เลยอยากจะเอาเรื่องราวนี้มาเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนอื่นค่ะ
ไม่อยากให้เขาพลาดเหมือนเรานะหนึ่งหนึ่งในนี้แบบไม่ต้องมาตอกย้ำหรอกค่ะ
เพราะว่าเราก็เสียใจเหมือนกันกับเรื่องราวตรงนี้เราก็เสียใจไม่ใช่ว่าเราไม่เสียใจ
แล้วก็อะพอเรื่องเรื่องราวของเราเป็นกระแสไป งานขายประกันมาก็งดดราม่าเลยค่ะ
แบบว่าบางคนก็มาว่าโง่บางคนก็มาบอกว่าก็ไม่อ่านให้มันดี
คืออย่างที่บอกค่ะว่าอย่าไปซ้ำเติมกันเลยไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกเหตุการณ์แบบนี้
บางคนพออ่านเรื่องราวของเธอแทนที่จะได้อุทาหรณ์กลับไปด่าเธอซ้ำ
บอกทำไมไม่อ่านให้ดีก็โง่เองอะไรเองโอ้โหมันใครจะอยากเป็นสภาพแบบนี้
แล้วเธออยากฝากไปด้วยนะคะว่าไอ้สารเคมีอันตรายแบบนี้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ย
คืออย่าขายง่ายจนเกินไปได้ไหมติดป้ายติดอะไรคำเตือนหน่อยว่า
ถ้าโดนปุ๊บมันจะเป็นยังไงแบบไหนบางทีเธอไม่รู้ไงเธอรู้แค่ว่ามันเอาไว้ใช้ล้างท่อแบบนี้ค่ะ
คือใส่เยอะเกินไปมันก็พุ่งฟู้ขึ้นมาด้วยนะ ใช่คือบางคนไม่รู้